เราขอย้อนกลับไปติดตามเหตุการณ์ที่เชียงใหม่
คุณผู้ชมมีหนุ่มคนหนึ่งนักศึกษาปีสี่

ขับเวสป้าขี่เวสป้าจะกลับหอพักเพราะมีเรียนตอนเช้า
ด้วยความอยากรีบกลับก็ขับเร็วมาก
จังหวะนั้นไปแซงกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
ขี่รถกันมาสองคันสามคนรู้สึกว่าโดนหยาม

แซงไม่ได้แซงไม่ได้ขี่ตามไปเอาหนังสติ๊กยิงหัวเขา

เหตุผลคือไม่พอใจที่ขับรถแซงเขา

คุณผู้ชมดูภาพนี่โชคดีที่กล้องวงจรปิดมันจับภาพได้

คนโดนรุมก็ทำได้แค่ป้องกันตัวและประคอง
ให้รถเวสป้าคู่ใจล้มเท่านั้นเอง
แต่ตัวเองน่วมยกมือไหว้แล้ว
โอ้โหเหตุผลคือก็แค่ขับรถแซงเขา
ค่ะนะฮะกล้องวงจรปิดจับได้ครับ
ที่ตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เป็นกลุ่มชายชะกันน่าจะมากกว่าสามคนจากที่เห็นนะ

พร้อมกับอาวุธล้อมกรอบหนุ่มเวสป้าเขียวคนนี้
ลุมกระหน่ำชกต่อยกันอุตลุดไปหมดนะฮะ
แล้วก็มีคนไปร่วมวงด้วยนะฮะ
สุดท้ายคนเขาโดนเขาก็ไม่มีทางสู้
ได้แค่ยืนประคองพยายามประคองไม่ให้เวสป้าคู่ใจล้ม
พอกลุ่มคนที่เขาทำร้ายหนำใจเสร็จปุ๊บ
เขาก็ขับรถแล้วก็หนีกันออกไปนะครับ
ล่าสุดผู้เสียหายคือนายอภิมุกแสงตุ้ยอายุ ยี่สิบสอง ปี
นักศึกษาปีสี่ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่
พานักข่าวไปดูจุดเกิดเหตุแล้วก็เล่าให้ฟัง
กลางดึกของเมื่อวานนี้นะฮะสักเที่ยงคืนกว่า
ขับรถจากที่ไปงานมาจะมุ่งหน้าทางถนนสันทราย

หลังจากไปกินเลี้ยงวันเกิดเพื่อนมาในตัวเมืองเชียงใหม่
ต้องการจะรีบกลับบ้านในพื้นที่ตำบลป่าไผ่ที่อำเภอสันทราย
เพราะว่าตอนเช้ามีเรียนก็เลยขับเร็วรีบกลับ
ขณะที่ขับผ่านเทศบาลสรรไซหลวงก็ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ซ้อนกันมาสองคันได้สักสามสี่คน
ตัวเขาเองก็ขี่แซงขึ้นไปโดยไม่ได้สนใจอะไร
ก็ต่างคนต่างมาฮะไม่รู้จักกันมาก่อนนะฮะ
พอแซงปุ๊บมีหนึ่งในกลุ่มนั้นตะโกนด่าเลย
ขี่รถตามมาแล้วก็ใช้หนังสติ๊กยิงที่หัวเขาที่ตัวเขาจนเขาเจ็บ
เขาเห็นว่าท่าไม่ดีก็เลยขี่รถหนีมา
กระทั่งมาจอดอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้ออันนี้
จะขอความช่วยเหลือแต่ไม่ทัน
กลุ่มนี้เขาตามมาทันแล้วก็ปรากฏในคลิปนะฮะ
สนับมือหนังสติ๊กมีดมาครบเลย
เขาก็บอกว่าไม่รู้จะหลบยังไง
ก็โดนอย่างนี้ไปแล้วอะฮะรถก็ประคองไม่อยากให้รถล้ม
เขาก็ยกมือไหว้แบบนี้ไปฟังเสียงผู้เสียหายนะครับ ผมก็ขับ
รถมาด้วยความเร็วครับแล้วมีคู่กรณีที่ไหนไม่รู้ผมไม่รู้จักครับ ขับรถประกบมาพร้อมใช้อาวุธ หนังสติ๊กไล่ยิงผมมาก่อนแล้วผมก็โดนยิงมาแล้วผมก็ ก็เข้า
มาหลบอยู่ที่เซเว่นอีเลเว่นจอดรถจะเข้าไปหลบในเซเว่นนะครับ

วงจรปิดมาจากเซเว่นนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะเห็นภาพทุกอย่างอย่างชัดเจน
ตำรวจก็ติดตามตัวคนร้ายอยู่ตอนนี้นายอภิมุกยืนยันว่า
ไม่เคยรู้จักกับคนที่ก่อเหตุมาก่อนไม่มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเลย
สาเหตุก็แค่ว่าอีกฝ่ายไม่พอใจที่เขาขับรถเร็ว
ไม่เกี่ยวกับสีรถใช่ไหมสีรถที่มันแบบโอ้ยสีสะท้อนแสงหรือว่าไปขับปาดหน้าอะไรก็เปล่าเลย

ระวังนะคุณ ขับรถได้ สามสิบสี่สิบ แล้วมั้งความเร็วแบบ
กล้ามองหน้าใครไม่กล้าแซงใครด้วยปัจจุบันนี้นะครับ